เป็นทหารยศร้อยโทถูกยิงเสียชีวิต
เพราะว่าไปอยู่ในร้านอาหารตามสั่ง

อยู่ในร้านอาหารตามสั่งกับภรรยาแล้วถอดเสื้ออยู่ในร้าน
สามีกลับมาเจอก็เลยยิงซะ

สามีเขาไปทำงานที่อื่นไปมา

ทำไมทหารคนนี้มาถอดเสื้ออยู่ในร้านกับเมียเรา
อะไรอย่างนี้นะครับก็เลยยิงเขาสไตล์เลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านอาหารตามสั่งไม่มีชื่อนะครับ
เป็นอาคารลักษณะที่แบ่งเป็นห้องเช่าเป็นล็อกนะครับ
อยู่ที่บ้านหนองแสงตำบลวัฒนานครอำเภอวัฒนานครจังหวัดสะแก้ว
ผู้ตายคือร้อยโทเสมือนชายพืชเพียรอายุห้าสิบหกปี
ถูกนายอุเทนจิตมั่นอายุหกสิบสองปีใช้ปืนยิงหลายนัดนะฮะเข้าที่ร่างกาย
ตอนที่อยู่ในร้านจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เห็นนายอุเทนมือปืนนะมาที่ร้าน
คือนายอุเทนก็เป็นเจ้าของร้านเขาเปิดร้านนี้กับภรรยา
ขับรถกระบะมาจอดหน้าร้าน ที่ปิดมาสองสามวันแล้ว
หลังจากนั้นพอลงมาจากรถกระบะเนี่ย
มาเดินเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายรูปรถเก่งที่จอดอยู่หน้าร้านก่อน

แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นบอกไม่กล้าเข้าไปดู
เพราะว่ากลัวเสียงปืนดังแบบโอ้โหมันหลายนัดเหลือเกิน
ก่อนที่จะเห็นนายอุเทนเดินออกมาจากร้าน
แล้วก็ขึ้นรถกระบะแล้วก็ขับหลบหนีไป
จากการสอบสวนเบื้องต้นของตำรวจนะครับ

เป็นคนต่างถิ่นไม่ใช่คนสะแก้ว

เปิดร้านอาหารตามสั่งที่นี่สองปีกว่าแล้ว

เขาก็มักจะไปทำงานที่อื่นด้วย
ไปมาไม่ค่อยได้กลับบ้าน

คาดว่าวันนี้กลับมาถึงบ้านแล้วเกิดการหึงหวง
เนื่องจากพอมาถึงร้านร้านปิดนะ
แต่พอเปิดประตูร้านเข้าไปพบว่าผู้ตายถอดเสื้อนั่งอยู่ในบ้าน

ก็อาจจะเข้าใจว่าภรรยานอกใจหรือยังไร
ทำไมมีผู้ชายมาถอดเสื้ออยู่ในร้านของตัวเองอยู่กับภรรยาอย่างเงี้ย แล้วร้านปิดไงวันนี้ร้านปิดส่วนภรรยาไม่ได้ถูกยิงอะไรนะครับก็อาการไม่
เป็นอะไรก็ปลอดภัยดีนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังติด
เร่งติดตามตัวอยู่นะครับเพราะว่านายอุเทนพอก่อเหตุแล้วก็ขับรถหลบหนีไปเลยนะครับ
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสะแก้วกำลังตรวจสอบตามช่องทางผ่านแดนทุกช่องทาง
ซึ่งคาดว่าคนร้ายจะหลบหนีนะเกรงว่าจะหนีข้ามฝั่งไปยังกัมพูชา
ตอนนี้กำลังสกัดจับกันอยู่นะ อ่า อันนี้ก่อเหตุแล้วหนีไปเลย ค่ะ